คุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปครับ
แต่ว่าไปประสบอุบัติเหตุไปชนกับอีกคันนึงนอนบาดเจ็บอยู่
แต่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลไม่ได้เพราะอะไรก็มันโป๊ะสิครับ
คว่ำปุ๊บยาบ้าตกเกลือนเลยครับโอ้โหต้องรอตำรวจมาแจ้งข้อกล่าวหาก่อนนะฮะ
แล้วก็ถึงจะนำตัวส่งโรงพยาบาลกันได้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานครับที่บริเวณถนนจากบ้านโคกสะอาดไปยังหมู่บ้าน
รห้าตำบลศรีคิ้วอำเภอศรีคิ้วที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ก็เป็นเหตุรถจักรยานยนต์แห่โค้งไปชนกันเองครับ
กู้ภัยไปถึงเนี่ยนะรุดไปตรวจสอบมีคนเจ็บสองคนเป็นผู้ชายนะ
ก็ไปถามนายปรีชาศรีสูงเนินอายุสี่สิบสี่ปีนะฮะหนึ่งในคนเจ็บ
ขี่มากลับจากการทำธุระในตัวอำเภอพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับมาอย่างเร็วเลยแหกโค้งแล้วก็ไปชนกันทั้งสองคนก็ล้มบาดเจ็บนี่
หัวตรงหัวแตกกันไปพอกู้ภัยมาถึงก็ประถมพยาบาลนะฮะ
แต่ยังไม่สามารถพาคนเจ็บไปยังโรงพยาบาลได้ต้องรอตำรวจสัก

ที่ทับอยู่เนี่ยมันคือยาบ้า

สุดท้ายค้นไปค้นมาเจอทั้งหมดหกสิบเก้าเมตรด้วยกัน
สอบปากคำทั้งที่นอนเจ็บอยู่อย่างนั้นนะฮะ

เดี๋ยวจะเดินทางตามไปอายัดตัวแล้วก็ดำเนินคดีข้อหาเรื่องของยาเสพติดกันต่อไป